ฉันจะพาทุกคนไปสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ
ไม่ได้ไปหาสัตว์นะคะเขาไปเก็บเห็ดกันค่ะ
เอ้าไปสวนสัตว์จะไป เก็บเห็ด ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ไปเก็บเห็ดในสวนสัตว์ไงคะ อะไรอะ

ใช่ค่ะคุณเพราะว่าเขาเนี่ยมีมาตรการเรื่องของการแบบว่า
ให้เข้าไปเก็บเห็ดในสวนสัตว์ขอนแก่น
แต่คุณจะต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยนะจ๊ะ

มาที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะตำบลเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
มาถึงที่นี่คุณจะบอกเลยว่าหน้าฝน
เห็ดป่าจำนวนมากเยอะก็เลยทำให้มีชาวบ้าน
ในพื้นที่ในพื้นที่อำเภอเขาสวนกวางนะคะ
หรือว่าต่างพื้นที่ในอำเภอใกล้เคียงกันเนี่ย
เดินทางเข้ามาที่นี่เพื่อมาทำการหาเห็ด

คุณนรงวิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่นบอกว่า
ได้มีการจัดทำมาตรการสำหรับผู้ที่เข้าไปหาเห็ด
จะต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด
ก่อนชาวบ้านทุกคนจะเข้าไปในสวนสัตว์นะคะคุณต้องทำการแบบนี้
นำบัตรประชาชนมาแลก อ๋อนี่ไง
แลกบัตรเพื่อจะเข้าไปหาของในป่า
และจะเริ่มเข้าได้ตั้งแต่เวลาตีสาม จนถึงหกโมงเย็นเท่านั้น
เหนือจากเวลาที่กำหนดไว้ไม่สามารถเข้าไปได้นะจ๊ะ
ขี่มอไซค์มายื่นบัตรประชาชน
แลกบัตรก่อนนะคะและ สำคัญกว่านั้นคือ ได้เข้าแล้ว
ห้ามเข้าไปในส่วนจัดแสดงสัตว์โดยเด็ดขาด

ไม่ใช่เข้าไปในกรงเสือไม่ได้นะฮะ
ถ้าหากกลับออกมาแล้วจะต้องนำของป่าที่ได้เนี่ยเห็นไหม
ใส่กระบุงมาเนี่ยนะเอามาชั่งน้ำหนัก
เพื่อเขาจะทำการเก็บสถิตินะคะ
และสำคัญสุดเลยห้ามลักขโมยทรัพย์สินในพื้นที่สวนสัตว์เด็ดขาด

ไม่ใช่คุณจะลักเอานกเขาแมวเขาออกมา
โอ๊ยไม่เอา

บอกมันบินด้วยบินกลับมาด้วยไม่ได้
ได้คือเขาจะมีมาตรการที่กำหนดขึ้น
ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านที่เข้าไปหาเห็ดในป่าด้วย
และเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินของทางราชการด้วย

เปิดให้เข้าไปเก็บเห็ดได้เพราะว่าในพื้นที่สวนสัตว์เนี่ยมันเป็นป่า
มันมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็ดมันขึ้นเยอะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันขึ้นทำไงมันก็เสียของ
ให้ชาวบ้านเขาได้เข้ามาหาพื้นที่ทำกิน
ในส่วนของสวนสัตว์ที่เป็นส่วนที่เป็นป่าแบบนี้
ไม่ใช่ว่าคุณไปเก็บเห็ดตรงยีราฟไม่ได้

เอายีราฟออกมา

ไม่ได้เขาจะให้อยู่แค่ส่วนโซนของเห็ดป่า

ไม่ได้เข้าไปส่วนจัดแสดงสัตว์นะคะ